คุณโก้ธีรศักดิ์นะคะก็เป็นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ
นี่เลยค่ะแต่งตัวเป็นนี่นะคะมีปอย
คุณหญิงจำปาคุณหญิงจำปาในเรื่อง
เรียนแบบนะคะทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยค่ะ
คำไม่ได้เพราะว่าคุณโก้นี่เขาเกาะกระแสตลอด

เออนี่ค่ะคุณโก้นะคะไปที่วังนะคะบอกว่า
อยากได้ความสนุกสนานนะครับ

เป็นเหมือนว่าคุณหญิงจำปานิดนึง

จริงแล้วนะไม่ได้แต่งเล่นนะคุณแจ๊ค
ศึกษามาก่อนว่าทรงผมอย่างนี้

พี่หมื่นนี้ได้เล็กมาบ้างไหมคะ?
ก็ไลฟ์กันอยู่อ๋อไม่ใช่ เอ่อ

ก็จริงๆแล้วอยากจะแต่งนะครับแต่ก็
คิดว่าเดี๋ยวรอคนที่เหมาะสมจริง

เกลียดการที่ศิลปินดาราของเรา
ไม่รู้จะพูดกับคำตอบนั้นยังไง
ที่สัมภาษณ์เนี่ยฉันไปเข้าวังมาวันจุลจักรจักรพงศ์
นะคะเขาเป็นเพื่อนคุณฮาน่าไงแต่คือฉันนับถือในความสัมพันธ์ของคุณโก้คุณฮาน่านะเขาอยู่กันมาตั้งแต่สมัยกะโหลกโปกฮาจนกระทั่งได้เพื่อนเนี่ยได้ อยู่ในวงในวังนางก็ยังอยู่กันนะคะคุณโก้ ได้ดิบได้ดี